เราก็คิดว่าแมทสงสัยจะมีข่าวดี

แต่ท้ายที่สุดดีใจกันเกอร์ค่ะคุณผู้ชมค่ะ

อ้าวคิดว่ามีหนุ่มส่งมาให้แม่แอฟที่ไหนได้ค่ะ
พี่แอฟเขาเฉลยแล้วนะคะว่าเป็นคอนเซ็ปต์งานชิ้นใหม่ค่ะ
แหมว่าแต่โสดสวยสดใสขนาดนี้
ไม่มีคนจีบแอปจริงหรือเปล่าเนี่ย

บางทีเราก็อยากมีโมเมนต์แบบนี้บ้าง

ไม่ได้มีเขียนอะไรไม่ตรงเลยนะ

หลายคนก็นึกว่าหัวใจกลับมาชุ่มฉ่ำอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ชุ่มฉ่ำจริงค่ะชุ่มฉ่ำจริงค่ะ
ก่อนหน้านี้มีคนมาจงมาจีบอะไรอย่างนี้ไหมคะ?
พี่แจ๊คพี่แจ๊คเจอแอฟทุกเช้าเลยนะ
ไม่มีใครมารับแอฟเลยพี่แจ๊คก็เห็นดูสิ
ก็คุณแอฟเล่นตั้งแคปชั่นเอาจริงตั้งก็ตรงนั่นแหละ

แต่ท้ายที่สุดก็ไม่มีใครจีบนะคะ
ส่วนเรื่องละครคู่กับต่อธนภพตอนนี้กำลังเร่งถ่ายทำค่ะ
ว่าไม่เกินต้นปีหน้าเดี๋ยวได้ดูกันแน่นอน
แต่ที่คุณแม่แอฟกำลังตื่นเต้นก็คืออีกไม่กี่วันค่ะ
ลูกสาวคนสวยน้องปีใหม่กำลังจะเปิดเทอมแล้ว
คราวนี้คุณแม่คุณลูกเตรียมตัวยังไงกันบ้าง

ยังไม่ไปค่ะไปเปิดอาทิตย์หน้าค่ะ
ตอนนี้พออยู่บ้านนานก็ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเยอะขึ้นมากเลยค่ะ
ติดหมดเลยติดคุณแม่คุณตาคุณยายพี่เปิ้ลอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่เดี๋ยวแอฟว่าเด็กก็ปรับตัวได้ค่ะ

น้องปีใหม่ติดคุณแม่คุณแม่ก็ติดน้องปีใหม่
เดี๋ยวเปิดเทอมดูสิว่าใครจะงอแงคุณแม่หรือคนลูกนะคะ
เชื่อว่ามีหลายบ้านงอแงแน่เลยก็เอาใจช่วยผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะค่ะ